เพราะว่าประเทศไทยมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วก็สินค้าขึ้นชื่อมากมาย

ใครมานี่นะคะก็ต้องซื้อกลับบ้าน
กลับไปเป็นของฝากของที่ระลึกกัน

มหัศจรรย์ผ้าไทยเทิดไทยองค์ราชินี

เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

พระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้า
ติดตามท่องเที่ยวในงานนี้กันเลยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานมหัศจรรย์ผ้าไทยเทิดไท้องค์ราชินี เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถใน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ

ซึ่งเป็นหัฐกรรมอันเป็นมรดกของชาติ

และเผยแพร่ความสวยงามนี้
แก่สายตานักท่องเที่ยวจากนานาประเทศ

จัดแสดงผ้าไทยจากทุกภูมิภาค

ซึ่งทางด้านนายุทธศักดิ์สุพศร
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ผ้าไทยเป็นสิ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
แตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมของภาคต่าง
และรู้สึกดีใจที่เยาวชนคนรุ่นใหม่
ยังให้ความสำคัญกับผ้าไทย
และยังคงเดินหน้าสืบสารอนุรักษ์และพัฒนาต่อไป

ในการที่จะชักจูงนะครับ
ให้เกิดการเดินทางเข้าไปท่องเที่ยว

ไปเห็นถึงคุณค่าของความงดงามของผ้านะครับ

มีอัตลักษณ์แตกต่างกัน
และมีความงดงามที่คิดว่าไม่เหมือนใคร
ก็เป็นสิ่งที่ต้องควรที่จะอนุรักษ์ไว้

ทุกวันนี้คนรุ่นใหม่ก็ให้ความสนใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ
ก็หวังว่าผ้าจะอยู่คู่กับสังคมไทย

ด้านนายปวินชำนิประสาท
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เผยว่า

ต่างทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ

ที่ส่งให้ความสำคัญกับผ้าไทย
และอยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว
เข้ามาสัมผัสความสวยงามของผ้าไทย
โดยเฉพาะผ้าทอสรรกำแพงที่เรื่องชื่อ
ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ทำให้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าที่เสด็จตาม

จึงบอกว่าผ้าเชียงใหม่นอกจากผ้าสันกำแพงแล้วผ้าจกแม่แจ่ม
หากว่ามีโอกาสมาเยี่ยมเยี่ยนเชียงใหม่

ก็ยังมาให้อยากจะเชิญชวนชมศิลปะในเรื่องของการทอผ้าของพวกเราชาวเชียงใหม่ครับ
โดยไฮไลท์ของงานในครั้งนี้
คือการแสดงแฟชั่นโชว์สุดตระการตา
จาก ห้า ดีไซเนอร์ชั้นนำที่บริเวณหอคำหลวง อุทยานหลวงราชพฤกษ์
ได้แก่ห้องเสื้อเทียเตอร์ สร้างสรรค์ผลงานจากผ้าลาวทอครั่ง
ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี แสดงแบบโดยพระเอกหนุ่มไม้ภัทรเดช
ต่อด้วยห้องเสื้อวัฒานิกาที่นำจุดเด่นของผ้าทอมือจากน้องบัวแดง
จังหวัดชัยภูมิมานำเสนอ ต่อด้วยห้องเสื้ออัญชวิกากับความโดดเด่นของผ้าทอ
นาหมื่นศรีจังหวัดตรัง แสดงแบบโดยนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจ
ต่อด้วยห้องเสื้อดิษยากับผ้าไหมสันกำแพงที่มีจุดเด่นอยู่ที่สีสันสดใส
ผ่านการเรียงแบบลายขวาง ก่อนจะปิดท้ายด้วยห้องเสื้อคณาพจน์
ที่ดึงเอาเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผ้าย้อมครามจังหวัดสกลนคร
นอกจากนี้ยังเปิดเวทีให้เหล่าดีไซเนอร์รุ่นใหม่จาก ห้า สถาบันการศึกษา
ได้มีโอกาสมาแสดงผลงานในการออกแบบเครื่องแต่งกายจากผ้าทอประจำท้องถิ่นต่างๆ
อวดสายตานักท่องเที่ยวรวมถึงผู้ที่เข้าร่วมชมงาน
สร้างความประทับใจในฝีมือของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี
ซึ่งถ้าหากพูดถึงผ้าไหมสันกำแพงของจังหวัดเชียงใหม่ ทางศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช
พิพิธภัณฑ์ผ้าไหมสันกำแพง ก็ได้จัดแสดงผ้าไหมสันกำแพงโบราณ
อายุเก่าแก่กว่าร้อยปี รวมถึงสาธิตการทอผ้าด้วยกี่แบบสมัยก่อน
ที่ตอนนี้ประยุกต์มาเป็นการทอผ้าฝ้ายแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของสรรกำแพง
ด้วยการเรียงร้อยลวดลายออกมาเป็นแนวขวางใช้โทนสีสดใสสวยงาม
และเนื้อผ้าละเอียด นุ่มสบายเมื่อสวมใส่ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปเยี่ยมชมสัมผัสความสวยงามได้ด้วยตัวเองค่ะ